สำหรับครอบครัวน้องน้ำตาลนะคะ

ในซีรีส์ละครเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์นั่นเองนะคะเมื่อวานนี้ตกอก

โอ้โหหยุดหายใจไปสองครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้ คือเขาบ้านอยู่สมุทรสาครก็ทาน ข้าวกับพ่อแม่ปกตินะคุณผู้ชม อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ เช็คครอบครัวด้วย ทานข้าวอยู่ดีเลือดกำเดาไหล ตอน แรกก็นึกว่าไหลปกติก็เช็ดนะคะแล้วปรากฏว่าทานไปอีกคำสองคำมันไหลจนทะลักแล้วออกปากด้วย สรุปก็ อืมค่ะ อา อาอา
จะมีปฏิหารเกิดขึ้นกับน้องน้องตาลเช่นเดียวกัน